น้องหมาเขาก็ร้อนเหมือนกันนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วอีกหนึ่งวิธีคลายร้อนของน้องหมา
ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดพิศนุโลกก็คือการตัดขนค่ะ
ครับนี่คุณผู้ชมส่งมาพอดีที่บ้านโป่งคุ้งพยอม

ร้อนทุกพื้นที่ใช้คำนี้ดีกว่านะคะ ครับ
สภาพอากาศตอนนี้ที่พิศนุโลกพิศนุโลกนี้ที่ฉันก็เคยเรียน

ใช่เคยเรียนร้อนไม่ธรรมดานะคะพิษณุโลกนะคะ
จากประชาชนแล้วสัตว์เลี้ยงประจำบ้านยอดนิยม
อย่างสุนัขลิ้นห้อยกันเลยทีเดียวนะคะ
เจ้าของสุนัขก็ต้องพากันเข้าร้านเสริมสวย
ตัดแต่งขนซะหน่อยนะคะเพราะว่าขนที่สั้นลง
ก็ทำให้การระบายของเหงื่อหรือว่าความร้อนของ
น้องหมาเนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะนายอลงกรอักษรนิติ
อายุสี่สิบปีเจ้าของร้านเล่าว่าหลังจากที่สภาพ
อากาศเริ่มร้อนค่ะตั้งแต่ช่วงเดือนที่ผ่านมา
มีลูกค้าพาสุนัขตัวโปรดเข้ามาให้เข้ามาใช้บริการ
อาบน้ำตัดแต่งขนเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่จะเป็น
สุนัขพันธุ์ที่มีขนปุยๆนะคะพุดเดิ้ลชิสุหรือว่า
ปอมเมอเรเนียน ใช่ค่ะ พันธุ์ขนยาวทั้งหลายแหล่นะ
ทางร้านก็จะนำสุนัขวางลงในอ่างอาบน้ำ
แล้วก็ใช้ฝักบัวฉีดไล่สิ่งสกปรกออกไป
แล้วก็ใช้ชมพูฟอกขัดถูตามตัวซอกคอซอกหูนิ้วเท้า
และส่วนอื่นจนสะอาดค่ะจากนั้นก็อุ้มเข้าห้องแอร์ที่เย็นฉ่ำ
แล้วก็ใช้ใดเป่าจนขนของสุนัขในแห้งสนิท
ก่อนจะใช้กันไกลแล้วก็แบตเตอเลี่ยนตัดตามทรงที่ลูกค้าต้องการ
ส่วนใหญ่เจ้าของสุนัขที่มาใช้บริการนิยมให้ทาง ร้านนั้น ตัดไถจนเกรียนเลย ครับ
เพราะว่าไหนก็มาแล้วนะเอาให้เกรนไปเลยเพราะว่าอากาศร้อนนะคะ
แล้วก็จะทำให้สุนัขนั้นสบายตัวด้วย ช่วงหน้าร้อนแบบนี้มีลูกค้านำน้องหมานะคะมาอาบน้ำครับ
ตัดแต่งขนวันละ สามสิบถึงสี่สิบ ตัวนะคะ จากเดิมที่ปกตินี่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ตัว อ่า ฮะ

ส่วนราคาอยู่ที่ขนาดของตัวสุนัขค่ะ
เริ่มตั้งแต่ สองร้อย บาท
ตัวใหญ่ก็อาบยากไงคุณขนยาวยิ่งยาวก็อาบยากอีกนะฮะ